คุณผู้ชมยังจำเรื่องที่เราเล่ากันไปเมื่อวานได้ไหมคะ
คุณตาแพนที่พาหลานพิการพูดไม่ได้
จะไปต่ออายุบัตรคนพิการแต่ปรากฏว่าทำกระเป๋าสตางค์
ในนั้นนะมีเอกสารทั้งบัตรประชาชนประจำตัว
เงินสดที่เก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิตเนี่ยหมื่นห้าพันบาท
แล้วก็เอกสารสำคัญอีกหลายอย่างหล่นหายโดยไม่รู้ตัว
ก็ขอความช่วยเหลือใครเก็บได้ให้เอามาคืนเพราะตาเครียดมาก
สรุปว่าตอนนี้คุณผู้ชมเป็นข่าวที่น่ายินดีนะคะ
เพราะว่าเพื่อนบ้านใกล้เคียงรวมถึงประชาชนที่ทราบข่าว
ก็เดินทางไปสอบถามแล้วก็ให้กำลังใจคุณตาแพนคนนี้แหละค่ะ
คุณตาแพนแพ่วพลสงฆ์วัยเจ็ดสิบสองปีชาวตำบลสแก่ซำ
ก็ มอบเงินช่วยเหลือคุณตาด้วยนะ
เพราะว่าหลังจากที่มีเรื่องนี้ออกมาเนี่ย
ชาวสังคมออนไลน์เขาก็แชร์เรื่องราวต่ออย่างแพร่หลาย
เพราะว่าคุณตาบอกว่าหมื่นห้าพันบาทนั้นมีค่ามากนะ
เป็นเงินจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของตัวเองและภรรยาที่เก็บสะสมมา
เป็นเงินสะสมเบี้ยคนพิการของหลานสาว
แล้วก็เงินที่ลูกชายส่งไปเป็นค่าเล่าเรียนทั้งหมดด้วย

มีผู้ใจบุญรวมถึงนักแสดงชื่อดังคุณฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์
โพสต์ข้อความช่วยตามหาแล้วก็โอนเงินสามหมื่นบาทบริจาคช่วยเหลือสองตาหลานนี้ด้วย
ทีนี้ปรากฏว่าพอนำสมุดบัญชีไปปรับย่ออย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่
ยอดเงินบริจาคคุณตาแพนเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาทเกือบแสนนึงแล้วนะคะ
คุณตาแพนบอกโอ้โหขอบคุณจริงขอบคุณในน้ำใจของผู้มีจิตศรัทธาทุกคน
แล้วก็ขอบคุณคุณฟิล์มด้วยที่มีจิตเมตตาในการบริจาคเงินช่วยเหลือ
เพราะว่าหลังจากที่คุณตาทำกระเป๋าสตางค์หล่นหายคุณตาเครียดมาก
เครียดจนนอนไม่หลับ คุณตาบอกว่าเงินที่ได้รับบริจาคมานี้เนี่ยจะเก็บเอาไว้เป็นค่าเล่าเรียนของหลาน แล้วก็จะไปซ่อมแซมบ้านด้วยค่ะ
ขอบคุณที่ มี ผู้มีใจจิตศรัทธา คุณฟิล์มรัฐภูมิ ขอขอบคุณมากมากครับ

เอาเงินไปทำอะไรบ้างทีนี้
ได้มากผมจะยกบ้านนะครับวางเงินมาครับซ่อมบ้าน

ตอนนี้หากว่ามีนี่ก็ให้ลูกหลานไปเรียนนี่ก็ เก็บไว้ ต้องเสียหลาน เก็บไว้ ส่งเสียหลานเนาะ ตากับยาย

มีกำลังใจมาช่วยให้ยายให้ตามีกำลังใจ
นาง นางกับที่น่ะ นางคิมกับนายนี่ให้โชคดีไม่ลาบเน
ให้ร่ำรวยทำอะไรได้นั่นคิดอะไรได้
นั่นเลย ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเรื่อยๆให้ลูกหลานมีอายุยาวอายุยืน
มีกำลังใจยายตาอยู่สองคนสามคน
บาล โชคดีลูกหลานเอ้ยมาช่วยยายยายก็มีกำลังใจแล้ว
สำหรับใครที่อยากจะช่วยเหลือคุณตาคุณยายแล้วก็หลาน
ก็สามารถบริจาคเงินได้ที่ชื่อบัญชีนายแพนแพ่วพลสงฆ์
หมายเลขบัญชีตามนี้เลยค่ะ
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาบุรีรัมย์นะคะ